เรื่องของฟุตบอลอาเซียนครับที่จะแข่งขันในช่วงปลายปีนี้
หลายชาติที่จะแข่งขันในรายการนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นกังวลแหละครับ
เพราะว่าศึกฟุตบอลไทยลีกไม่หยุดนะครับ
ที่บอกว่าไม่หยุดแล้วก็มีปัญหากับหลายชาติเพราะตัวหลักในย่านอาเซียนเขามาเล่นในฟุตบอลไทยลีกนะครับ
แต่ในเบื้องต้นทางสมาคมแจ้งไปยังที่ประชุมว่าศึกไทยลีกจะไม่หยุดการแข่งขันในช่วงเวลาดังกล่าว
เพื่อให้ชาติสมาชิกทราบว่านักเตะที่ค้าแข้งในศึกฟุตบอลไทยลีกนั้นอาจจะไม่ได้รับการปล่อยตัวจากสโมสรไปรับใช้ชาติ
ทำให้เป็นสิทธิ์ของแต่ละทีมแต่ละสโมสรที่จะปล่อยตัวนักเตะไปรับใช้ทีมชาตินะครับ
ส่วนรูปแบบการแข่งขันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ต้องมีการหารือเพิ่มเติมในที่ประชุมอีกครั้งนะครับ
ว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาซ้อมในฐานะนักเตะทีมการท่าเรือทุกคนในทีมทั้งผู้บริหารสโมสรและเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
ก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับทำให้ความตื่นเต้นที่มีในช่วงแรกค่อยหมดไปแล้วก็สามารถโฟกัสกับการซ้อมได้
ขณะที่เป้าหมายปัจจุบันก็คือการพัฒนาฝีเท้าให้ดีกว่าเดิมในทุกวันเพื่อช่วยยกระดับฟอร์มการเล่นของทีมให้มากที่สุด
เดี๋ยวจะมีการคอนเฟิร์มโปรแกรมอีกครั้งนะครับ